หอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น สวัสดีค่ะ ข้าวใส่
ใหม่ ให้เยอะค่ะ ทำไมมุมกล้องแปลก

เขาคงอยากจะให้แปลกใหม่นะ ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนิดหน่อย เหมือนเดิม

เนอะดูมันแห้งดี
ไตล์เป็นสไตล์ ใช่เปลี่ยนแนวบ้าง เอาเป็นสไตล์

พวกคุณกันเองตั้งแต่ตีราย
การแรกของเราเริ่มกี่โมงอะ ตีห้า

ตั้งแต่ก่อนตีห้า แล้วก็อยู่ไป

คือรายการ ไทยรัฐเจาะประเด็น

พอเสร็จจากงานคุณดูนี่คือสภาพ
ของคนไทยรัฐในวันนี้นะฮะ นี่

การทุกวันตั้งแต่ก่อนตีห้า

คนไม่ถึงยี่สิบคนด้วยนี่นะฮะ

ไหร่ โอ้นั่นน่ะสิพี่แจ๊กกะรีนของเรานี้ยังไงอะ ก็วันนี้ยอดมัน
ไปเก้าพันกว่า ถูกค่ะ ไม่คิดดูสิอันนี้คือยังอยู่ใน

คลากรทางการแพทย์ล่ะ ที่อยู่ข้างนอก

ไงแม่ร้อนกันไหมอะร้อน
ร้อนเลยอะ ขนาดที่เรา

คือเย็นมากเลยนะคะในห้องตรงนี้ถ้าไม่อยู่

คือเย็นฉ่ำมากเลยในขณะที่เขายืนอยู่
ข้างในเขายังบอกว่าร้อนเลยนะเนี่ย
คุณหมอนะถอดเสื้อหายใจออกเหงื่อเต็มเลยอะ
หายใจไม่ออกเหรอลูก อืม อืม อย่าตายนะ
ลูกเวลาถ่ายโดม

แก่จนเท่าก่อนนะ ไปดูที่ยอด
ของผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับวันนี้กัน
สักนิดนึงนะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายด้วย
กันค่ะแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิต
เพิ่มเก้าสิบแปดราย ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิต

ใช่ไหมครับวันนี้วันนี้ยอด

เคยมีมา วันนี้ก็ทางอธิบดี

ของโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลให้มี
ประชาชนนั้นเข้ารับบริการตรวจคัด

ค่ะทำให้โรงพยาบาลเอกชนหรือ

พบผู้ป่วยจะต้องดำเนิน
การประสานหรือรับเข้า
รักษาในสถานพยาบาลทันที

การรักษาแก่ผู้ป่วยทุกรายได้

โดยกำหนดให้ในกรณีที่
โรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกตรวจ
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะที่

การรักษาตัวณที่พำ

กล้องกว้างอย่างเดียว

ออกซิเจนในเลือดยาอาหาร

การซุดลงให้ประสานงานส่ง

ของผู้ป่วยทันที แต่สำหรับผู้ป่วยที่อยู่
เกณฑ์สีเหลืองสีแดงหรือผู้ป่วย
ที่ไม่สามารถรักษาณที่พำนัก

หากอยู่ในเขต
กรุงเทพมหานครขอให้ทาง
ติดแล้วเหรอแต้วติดโควิดแล้ว

ตอนนี้เอาให้เอาข่าว สำหรับผู้ป่วยที่อยู่
เกณฑ์สีเหลืองสีแดงหรือผู้ป่
ที่ไม่สามารถรักษาณที่พำ
ของผู้ป่วยได้นะคะอันนี้หาก

ครขอให้ทางสถานพยาบาล
บาลเอกชน ประสานศูนย์บริการ
ธารณสุขกรุงเทพแต่หาก
อยู่ในเขตจังหวัดอื่นให้

ธารณสุขจังหวัดหรือสาย

กันสุขภาพแห่งชาติ หนึ่งสามสามศูนย์ หรือ

ก็มีการเพิ่มจุดตรวจโควิด๑๙
เก้า ด้วยชุดตรวจแบบ Antigen Test Kit
ก็เขาให้ใช้โดยผู้

ผลภายในสามสิบนาทีสามจุดตรวจ
ก็จะมีสนามกีฬาภูปะเตมี

ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงยี่สิบแปดกร
กฎาคมนะคะอันนี้หนึ่งจุดหยุดเสาร์อาทิตย์

เท่านั้นนะคะเวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา จุด
ที่สองค่ะสนามราชมังกีฬา
สถานนะคะหัวหมาก ตั้งแต่ สิบสอง ถึง
สิบสอง กรกฎาคม หยุดวันเสาร์อาทิตย์

เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
และสามค่ะสถาบันบำบัด

อันนี้วันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดกร
กรกฎาคมนะคะไม่หยุด เสาร์อาทิตย์อันนี้อันนี้ไปได้ทุกวันรับ

กันนะคะก็อย่าลืมนำบัตรประชาชนตัว
จริงหากผลเป็นบวกให้จับ
คู่กับคลินิกชุมชนที่จะดูแล

คนส่งกำลังใจไปให้หมอบุญเนี่ย

น้องแต้วเนี่ยกักตัวครบพรุ่งนี้
จะไปทำงานค่ะนางก็เลยไปตรวจ

เป็นไปตามข่าวนะฮะขออนุญาต

นะฮะ น้องแต้วนัทพรตรวจพบเชื้อ

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเตียง

รอบแล้วนะ อืม อุตส่าห์รอดหลาย
รอบเนอะ แล้วก็ตอนนี้เขาบอกทุก
คนต้องระวังด้วยนะฮะเป็นห่วง
กันส่งกำลังใจไปล่าสุด
น้องแต้วก็จะลงไอจี

ไทม์ไลน์ย้อนหลังอะนะคะ เขาก็จะมี

ผลตรวจออกมา แล้วก็มี

ไปตรวจสุขภาพ Absolute Health นะคะวันที่แปดชม
โครงการ ซี บี อาร์ อี ซอยอยู่เจริญ สิบเอ็ด ชม
โครงการแอดซอยสาธรณ์สิบห้าทำทริป
เมนต์ที่ไฮฟ์ซาลอนเก้าโอ้โหชม
โครงการอิสระเรสซิเดน
พระรามเก้าซื้ออาหารสุนัขสิบสิบเอ็ด
สิบสามอยู่ที่บ้านสิบสี่ตรวจ

ไทยนวมินสิบห้าอยู่ที่บ้าน ตรวจ
พบเชื้อค่ะอืม เฮ้ยนางไปหลายที่
มือนกันเนอะ

ครบครบสิบสี่วันเมื่อ

เลยสิบสี่วันถูกไหม อันนั้นเขาเอาลูกเอาเลิกแยก
อ่าแล้วซึ่งของตอนนั้นที่น้องแต้ว

เป็นต้องครบขนาดนั้นสิบสี่วัน อืม

ทั้งแบบว่าไปไปกายภาพ ไปชม ไปชมโครงการ

สุขภาพแล้วส่วนใหญ่วันที่แปด
วันที่เก้าจะเป็นชมโครงการชม

เป็นโครงการบ้านไหม บ้าน

บ้านอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คนหนึ่งวันนี้ชื่ออะไรนะ

ลงไอจีวันนี้

ซิโนแวคกันเยอะแอสต้าเซเนก้าอยู่ไหน

ที่วันนี้รัฐมนตรีช่วยพี่ตีสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วย ว่าการสาธารณสุขเนี่ย
เขาเปิดถึงประเด็นการส่งแอสตราเซเนกาว่า ไอ้
การจัดส่งแอสต้าเซเนก้าเนี่ยมีอยู่หกสิบเอ็ดล้านโดส

จากกำหนดเดิมเนี่ยว่าโอเค

จะต้องสิ้นสุดในเดือนธันวาคม
คือสิ้นปีนี้ประเทศไทยจะแบบว่าจัดส่งทั้งหมดหกสิบเอ็ดล้านโดส

แอสต้าเซเนก้าจะขยายไปเป็นเดือนพฤษภาคมปีหน้าแล้ว
ไม่ใช่ปีนี้แล้วนะครับแต่
ถ้าบริษัทผู้ผลิตเนี่ยสามารถผลิตได้จำนวนมาก
ก็อาจจะส่งได้เร็วขึ้นก่อนพฤษภาคมปีหน้า

คือตอนนี้อย่างที่เราบอกว่าเราผลิตเท่าไห

เราต้องส่งไปให้บริษัทใหญ่ของเขาแอสต้าเซเนก้า
และแอสต้าเซเนก้าเขาจะส่งไปไหนก็แล้วแต่
อย่างล็อตหนึ่งที่เขาบอกว่าอ้าวที่เราเสร็จผลิตไทยเสร็จแล้วเนี่ย
เราส่งไปปุ๊บเขาก็เอาไปที่ไต้หวัน อะไรอย่างเงี้ย
บางคนบอกอ้าวทำไมผลิตในประเทศไทยเองแล้วอะ

เขามีเงื่อนไขของเขาอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าผลิตเสร็จปุ๊บ
เขาก็ต้องเอากลับไปตรวจคุณภาพคุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้จึงมีการวางแผนนำวัคซีนทุกยี่ห้อ
ฉีดให้กับคนไทยโดยเร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตเท่าไหร่ร้อยหนึ่งอยู่ในประเทศไทยสี่สิบ
ก็คือสี่สิบทุกร้อยก็อยู่ในเราไม่ถึงครึ่งก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วนะครับ
ล้านก็ต้องมีอยู่สี่ล้านกว่าใช่ไหมห้าล้านก็มีอีกสองล้าน
เท่ากับจริงถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นถ้าสิบห้าล้านโดส
เราก็ต้องมีสัก หกล้านโดสไหม หก หก กว่า หกล้านก็ตามที่คาดการณ์กันไว้ตั้งแต่ทีแรกก็บอกว่าน่าจะได้ประมาณสักหกล้านโดส ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะปกติเวลาเรามีการส่ง แต่ตอนนี้มันไม่มีใช่ไหม ตอนนี้มัน
ก็คือที่เราได้รับมาจากที่ญี่ปุ่นถูกต้องไหมคะ
ตอนนี้เราเอามาจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาให้เรามา
เขาว่าอย่างนั้นเลยต้องนำวัคซีนที่มีอยู่เนี่ยตรงนี้มาบริหารจัดการให้มันรอดก่อน

ขนาด ให้มั่นใจวัคซีนที่หลักที่เรามีอยู่ไม่ใช่เหรอที่สามตัวเนี่ย
วันนี้ก็ล่มของสถาบันจุฬาภรณ์บอกตอนแรกให้ลงทะเบียน ที่ จริงของเอาอย่างนี้ วัคซีนที่รัฐบาลให้ก่อนใช่ไหมวันนี้เออเปิดลง ทะเบียน
แต่ไม่ใช่ผัดไทยบอกขอซื้อสักสองโดสได้ไหมไม่ได้
ก็ต้องรวมกลุ่มกันไปแล้วกว่าตอนนี้เขาบอกว่า
ต้องการอีกสี่ล้านกว่าโดสที่ยังไม่มา
เพิ่งมาโดสล้านแรกรู้สึกล้านที่สองกำลังจะมา

เขาบอกจำกัดจำนวนผู้จองสิทธิ์รอบแรกเนี่ยสี่หมื่นคน
นะสิบแปดกรกฎาคมเขาก็เลื่อนไปวันนี้แล้วนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาต่อสู้โอ้โหต่อสู้เรื่องวัคซีนอย่างจริงจัง
เมื่อเช้านี้ยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกนะครับ
เพราะว่าก่อนเข้ามารายการนี้ฉันก็ต้องดูข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้ก่อน
พูดตรงปรากฏตั้งแต่นี้บอกอะหมอบุญได้แล้ว
หมอบุญได้แล้วแต่ขนาดเดียวกันทางเมืองนอกเมืองนาบอก
ไม่เคยมีการติดต่อเลยเราจะไล่เลี้ยงให้คุณฟังอย่างนี้
วันนี้เขาเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าไอ้
การเซ็นจัดซื้อสัญญาวัคซีนจำนวนยี่สิบล้านโดสเนี่ย
การเซ็นสัญญาซื้อวัคซีนเนี่ยทำไมทุกคนถึงไปหวังกับหมอบุญ
เพราะหมอบุญบอกสิ้นเดือนนี้คุณได้ฉีดแน่นอน
ผมจะเอาเข้ามาในสิ้นเดือนนี้อันนั้นคือคนก็เลยไปเชียร์หมอบุญกัน
วันนี้นะครับ ปรากฏว่าการเซ็นสัญญาซื้อวัคซีนกระบวนการทุกอย่างจะสิ้นสุด
ที่จริงแล้วจะบอกเย็นนี้แหละแต่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อหน่วยงานรัฐ
ที่จะเป็นตัวแทนซื้อวัคซีนได้เนื่องจากต้องการให้หน่วยงานเนี่ย
เป็นผู้แถลงเองว่าใครเป็นผู้ซื้อวัคซีน
ยืนยันไม่ใช่หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่องค์กรเพศสัตว์
แต่เพราะเคยดีลแล้วมีปัญหาเยอะโดยหลังจากที่เซ็นสัญญา
นำเข้าอย่างไรแล้วทางนู้นเนี่ยจะส่งวัคซีนให้เรามาเลยหรือเปล่า
หมอบุญพูดถึงตอนเช้าว่าคงไม่เกินอาทิตย์หรือสิบวันอะ ค่ะ

ทุกคนเตรียมซื้อวัคซีนให้พ่อให้แม่กันหมดเลยจริง
เด็กออฟฟิศฉันบอกขอเบิกเงินซื้อออฟฟิศเออขอขอเบิกเงินซื้อออฟ ซื้อ วัคซีนอะ ซื้อ วัคซีนใช่ไหม

ถามตัวเองตอนนี้หลายคนทีมงานฉันเอานี้เริ่มจากทีมงานเรา

ปรากฏยิ่งหมอบุญบอกอ้าวไม่เกินอาทิตย์หรือสิบวัน
ก็จะเข้าประเทศไทยแล้วส่วนวัคซีนยี่สิบล้านโดสที่เข้ามานั้นอะ
หากโรงพยาบาลเอกชนคนไหนอยากได้ก็จะขายให้เท่าทุน
คือไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาท ต่อโดส
เท่ากับเราฉีดสองโดสก็คือสองพันหก เดี๋ยวเราไปเสียค่าฉีดเต็มที่ก็
เพราะราคาต้นทุนอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทเมื่อบวกภาษี
แล้วก็การขนส่งเนี่ยราคานี้ถือว่าไม่แพงมากเขาบอกงั้น
แต่ขอให้วัคซีนมาก่อนแล้วค่อยมาคุยกันหมอบุญว่างั้น
แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะติดขัดอะไรนะครับกับสิ่งที่ตนกำลังทำ
เพราะทุกคนทำเพื่อชาติทั้งนั้นเลย
ทุกคนรู้ว่าวัคซีนเป็นตัวสำคัญที่จะเปิดประเทศ
ลดอัตราการตายลดการเจ็บป่วย
ซึ่งนั่นหมายถึงว่ามีวัคซีนที่ดี
ทั้งนี้ที่ไม่สามารถดิวกับบริษัทไฟเซอร์ได้
เนื่องจากไฟเซอร์ประเทศไทยมีสัญญากับรัฐบาลไทย
คนก็ถามอ้าวเหมือนทำไมไม่ดิวกับไฟเซอร์โดยตรงเลยล่ะหมอบุญ
เนื่องจากว่าไฟเซอร์เขามีสัญญากับรัฐบาลไทย
ซึ่งเป็นตัวยาที่เหมือนกับกันกับของอเมริกาแทน

ซึ่งเป็นผู้ร่วมพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
กับบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกานะคะ
ปฏิเสธข่าวการทำสัญญาซื้อขายวัคซีน

ให้กับเครือโรงพยาบาลธนบุรี
ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารงานของนายแพทย์บุญวนาสิน
โดยยืนยันว่าทางบริษัทนั้นอยู่ระหว่างการเจรจาซื้อขายวัคซีน
กับกรมควบคุมโรคในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขของไทยเพียงรายเดียวเท่านั้น
ปรากฏล่าสุดครับล่าสุด
นายแพทย์บุญเขาก็เลยมีการเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกว่าตอนนี้ได้รับสัญญาซื้อวัคซีนจากบริษัทไฟเซอร์
ล่าสุดเลยไหมเอาล่าสุดของล่าสุด
แล้วก็เขากำลังนั่งอ่านอยู่กับทีมกฎหมายโดยต้องดูอย่างละเอียด
ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสองทุ่มสองทุ่มวันนี้นะคะ

เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เขาบอกทนายพิจารณาอยู่คาดว่าจะเซ็นไม่ทันภายในวันนี้
เพราะสัญญามีรายละเอียดค่อนข้างมากหมอบุญว่าอย่างนั้น
ต้องการตรวจอย่างละเอียดคาดว่าจะตรวจสัญญาเสร็จพรุ่งนี้
เช้าสิบหกกรกฎาคมแล้วก็ลงนามต่อไป
จากนั้นจึงจะเปิดเผยชื่อบริษัทนำเข้า
คาดว่าวัคซีนไฟเซอร์จะนำเข้าได้ช้าสุดในสิ้นเดือนนี้
ประเดิมล็อตแรกเลยนะห้าล้านโดส
คำสั่งซื้อทั้งหมดเราหมอบุญบอกหมอบุญเนี่ยสั่งไปทั้งหมดยี่สิบล้านโดส
แต่เราประเมินล็อตแรกก่อนเลยห้าล้านโดส

ว่าสาเหตุที่ต้องนำเข้าล็อตแรกก่อนห้าล้านโดส
เนื่องจากว่าต้องการทดลองการนำเข้าเบื้องต้นก่อนอืม

ข้อจำกัดด้านการนำเข้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิ ลบเจ็ดสิบ ใช่
ต้องเดินทางมาดูเรื่องการขนส่ง
ตลอดจนการเซ็นสัญญาราคา
ณตอนนี้หมอบุญบอกยังไม่ระบุแน่ชัด
เพราะขึ้นอยู่กับ demand ในตลาดเพราะว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งอาจส่งผลให้ราคาขึ้นลงได้ตลอดเวลาความต้องการในตลาดแค่ไหนนะครับและยืนยันว่าราคาไฟเซอร์จะรวมค่าบริการหมายถึงค่าบริการคือค่าฉีด ค่ะอืมฉีด
แล้วก็ค่าประกันวัคซีนเหมือนวัคซีนที่นำเข้ายี่ห้ออื่นก่อนหน้านี้
และจะพยายามคุมราคาให้ต่ำที่สุด
และข่าวดีที่หมอบุญฝากถึงคนไทยคือ
อย่างไรก็ตามสำหรับไฟเซอร์ที่จะนำเข้าเนี่ยพร้อมเปิดทางให้ประชาชนเนี่ย
ตลอดจนกลุ่มองค์กรอีกราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีนจะบริจาค
คือคนซื้อทุกสิบของราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ยสิบเข็มบริจาคหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
อันนี้สิบเข็มจะบริจาค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบเข็มบริจาคสองเข็ม
แล้วก็แต่ยังไม่สามารถลงรายละเอียดกลุ่มที่จะให้ได้
นอกจากนี้โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยนำเข้าวัคซีนยี่ห้ออื่นด้วยนะฮะ
จะมีจรสันแอนจรสันสิบล้านโดส
การว่าจะเข้ามาในเดือนมกราคมปีหน้า
ซึ่งล่าสุดของล่าสุดอีกไหม

งงไปหมด เขาบอกว่าก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่ว่าจะมีการเซ็นสัญญาในช่วงสองทุ่มคืนนี้
โดยได้รับสัญญามาพิจารณาแล้วเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าไม่ได้ติดต่อกับเครือธนบุรี
หมอบุญเขาบอกว่าได้อธิบายตั้งแต่ต้นแล้วไง
ว่าตกลงครั้งนี้มีหน่วยงานอื่น
ไม่ใช่ตัวโรงพยาบาลของหมอบุญเป็นหน่วยงานอื่น
ที่ไม่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขถูกไหมครับ ต้อง
หมอบุญไม่เคยบอกว่าบริษัทของหมอบุญเนี่ย
เป็นคนติดต่อวัคซีนเองหมอบุญบอกมาตลอดว่ามีหน่วยงานอื่นซึ่งวันนี้แค่หมอบุญบอกยังไม่ได้เปิดเผยว่าไอ้หน่วยงาน
ซื้อวัคซีนให้เราเนี่ยคือใคร นะ แล้วก็ อ่า ซึ่งหมอบุญบอกว่าจะรอให้หน่วยงานนั้นเป็นคนเปิดตัวเอง ถูกไหม ถูกต้อง เพราะว่าหน่วยงานนั้นก็มาจากต้องมาจากรัฐบาล
อยู่ดีคุณเป็นบริษัทเอกชนแล้วเดินไปซื้อวัคซีนเขาไม่ขายคุณอยู่แล้ว

ว่าเป็นหน่วยงานบริษัทอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้
มันจะต้องเป็นรัฐบาลเจรจาไปเขาถึงจะยอม
แล้วก็สถานการณ์วิกฤตนั้นบริษัทผู้ผลิตระดับโลกจะพูดแค่รัฐบาลเท่านั้น
ไม่พูดคุยกับเอกชนทั้งสิ้น
เพราะเครือธนบุรีไม่ใช่คู่เจรจาตั้งแต่แรก
เอกชนเขาติดต่อไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ต้องปฏิเสธมา
เรามีองค์กรของรัฐเป็นคนติดต่อโดยตรง
และมีสัญญานะฮะเป็นความลับเปิดเผยก่อนไม่ได้

อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เขาก็ให้รัฐบาลติดต่อกันทั้งนั้นแหละ

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทำสำเร็จจริงเนี่ยมันจะ
เขาเรียกว่ามันจะปรับตามการกลายพันธุ์ของเจ้าเชื้อไวรัสนี้ได้

สิ้นปีแต่ต้องต้องทำการทดลองอีกนะ
ว่าเขาจะมีการสั่งซื้อวัคซีนมีอังกฤษมีอะไรอย่างนี้

และทุกคนจะต้องได้ใช้วัคซีนในราคาที่ไม่มีกำไร
แต่ขนาดนี้ตอนแรกเขาบอกว่าวัคซีนไม่น่าจะมีภาษี

มีค่าขนส่งมีอะไรหมดแล้วเหมือนกัน
เพราะจริงเนี่ยขออธิบายสั้นก่อนนะว่า
วัคซีนที่มีตอนนี้มันมีสี่แบบใช่ไหมคะ
ก็คือคืออย่างนี้ไอ้เชื้อเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพึ่งเนอะ
พึ่งมันมาต่อยเราเนี่ยมันจะปล่อยเหล็กใน
ไอ้เหล็กในนี่แหละค่ะคือก้านของไอ้เจ้าไวรัสนี่แหละ
เขาก็จะต้องผลิตไอ้ก้านนี้ให้ร่างกายเราใส่เข้าไป
แล้วก็ให้ร่างกายเราสร้างทหารจากที่เคยแบบ
โอ้โหเราเป็นแบบเหมือนกับสนามมวยเนี่ย
ไม่เคยรู้จักการยิงอย่างนี้ให้ให้ร่างกายมันรู้อ๋อใช้ปืนเป็นอย่างนี้
ก็คือเข้าไปทาบไอ้เจ้าหนามนี่เลยแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวตัวเราเลย
ก็คือแทนที่จะใส่ตัวพึ่งเข้าไปทั้งตัวใช่ไหมมันดูโหดไป
ก็เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปกลายพันธุ์ในสัตว์ตัวกลางก่อน
ซึ่งที่เขาทำก็คือทำในลิงแล้วก็เอาจาก
พอลิงเขามีภูมิต้านทานแล้วก็เอามาใส่เรา
มันก็คือเชื้อมันจะเบากว่าก็คือสำหรับคนที่ร่างกายอาจจะไม่ได้แบบ
คือเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันอาจจะดรอปกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเป็นข้าวไหมก็ไม่ใช่ถูกไหม
แต่ว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ง่ายเช่นอยากกินน้ำใสอยากกินน้ำข้น

ไอ้เจ้าเข็มอันนี้มันเป็นคือทำปลอมเทียมเลยนะ
แต่ว่าเป็นคือไอ้เจ้าเข็มที่ว่ามันมีปัญหากับเราเนี่ยมันเป็นโปรตีน
ก็คือเอาไอ้เข็มนี่แหละปลอมเลยแล้วทีนี้
พอไอ้เจ้าไวรัสนี่มันเปลี่ยนก้านใช่ไหม
อย่างปกติมันแทงเราอย่างนี้อาจจะเป็นแฉกเป็นเกลียวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือไอ้เข็มตัวเนี้ยไอ้ที่ทำเทียมเนี่ยมันจะปรับในตัวได้เลยอย่างเงี้ย
เขาถึงรอไอ้เจ้าตัวนี้กันแต่ทุกคนก็รอมันก็ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องต้องทดลองอีกในเขาเรียกว่าเฟสสาม
ตอนนี้ก็เลยต้องทุกคนไปรออันนี้แต่ระหว่างที่รออันนี้เนี่ย
ก็ต้องเลือกใช้เอาจริงแล้วเชื้อตายเนี่ยบางคนบอกว่ามัน
มันภูมิต้านทานน้อยอะไรเงี้ยแต่เอาจริงมันก็เหมาะกับคนอย่างเรานะ
แบบพวกภูมิต้านทานต่ำพวกแบบไม่ค่อยแข็งแรงอย่างนี้ค่ะ
ถ้าบางทีเราได้เชื้อเป็นเข้าไปเนี่ยเราอาจจะสู้ไม่ไหว
เพราะฉะนั้นคิดว่าสามแบบนี้ต้องดูตัวเองเป็นหลัก
ลูกบอกมาใช่ไหมเนี่ย ลูกนางเป็นหมอ ลูกนางเป็นหมอ
นางส่งลูกจนเรียนหมอวันดีคืนดีลูกเป็นลูกนางเป็นคนที่อธิบายอะไรได้ง่าย
แล้วลูกก็มาตั้งชาร์จสอนแม่ฟังภาษาคนนะนางว่า

ไม่ไปทำไปตอนนี้อยู่โรงพยาบาลชัย

แต่ถ้าเกิดเห็นไหมนางอธิบายได้เข้าใจจริง

แต่ถ้าเรานึกถึงพึ่งตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม

แต่เรากลัวอีเหล็กในมันนั่นก็คืออีไวรัสนี่แหละ
แล้วมันมีหนามมันเข้าไปแล้วอีหนามตัวเนี้ย
ก็คือเหล็กในที่ไปโดนเนื้อเยื่อปอดเรา
พอโดนมากปอดไม่ไหวปอดก็อักเสบ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคืออิเล็กในของมันนี่แหละค่ะ
ทีนี้เหล็กในองค์ประกอบหลักมันก็คือโปรตีน

เพราะว่าถ้าเราต้องการสักหมื่นโดส
เราต้องเลี้ยงพึ่งหมื่นตัวแล้วทำให้มันตาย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
มันแพงไปซื้อมาทำไมอ๋อเขาบอกอย่างนี้
มันแพงเพราะว่าเราต้องการหมื่นโดส

แต่กว่าจะเลี้ยงเลี้ยงแล้วให้มันช็อกตายตายท่าไหน
ต่างที่เทคนิคการที่ทำให้มันตายข้อหนึ่งเนาะ

บอกว่าตั้งแต่จัดรายการมาวันนี้คุณแม่ผัดไทยดูมีสาระ ไม่ลูกนางเป็นหมอแล้วลูกนางเป็นคนที่อธิบายเรื่องกิน

รัฐบาลจีนเขาไม่ได้ส่งเสริม นี่ไงนางรู้

เขาแก้ไขมาได้มากกว่านึกออกไหมคือคู่ซ้อมเขาเยอะกว่า
แต่ถามว่าแพงเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องมันต้องอย่างนี้ทำยาก
เอาตรงถ้าตอบโจทย์คือมีให้มีทุกตัว

ว่าแม่ผัดไทยตลกอย่างเดียววันนี้มีสาระก็มีนะจ๊ะ
แล้ววันหลังเธอมาฟังนางอธิบายเรื่องกินน้องกินน้ำ
ลูกคุณเนี่ยควรจะทำรายการออนไลน์กับคุณมากเลยนะ จริงเห็นไหมมีคน
เพราะลูกนางเป็นคนที่อธิบายอะไรเข้าใจง่าย

วันนี้คุณผัดไทยพูดเข้าใจจังเลยค่ะ
เข้าใจไหมก็คือให้คิดว่ามันเป็นพึ่งนี่แหละ
ไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยพึ่งมันต่อยมันมันต่อยเรา

ก็คืออีเจ้าโควิดเนี่ย

มานั่นแหละเออเพราะฉะนั้นที่สู้

ไม่ไม่เป็นไรไงเพราะเข็มมันออกมามันปรับอยู่แล้วค่ะ

มันอาจจะเป็นก้านเดียวแล้วแฉกเป็นตัววาย

ลูกนางสอนมาหมดเธอ สอนแล้วตีฉันด้วย
แม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วลูกลูกนางก็จะสอน คืออย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า

ไปที่ตั้งต้นก่อนว่ามันคืออะไรก่อน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหากันตอนนี้คือไอ้หนามนี่แหละ
จริงฉันลงทุนให้ได้เอาป่ะล่ะเอาไหมล่ะอย่างนี้เอาเนี่ยคุณควรจะทำรายการออน
อะไรกับลูก คุณ คือพวกพวกคุณหมอเขาเป็นห่วง
ว่าบางทีเราคุยกันอันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีแต่ทีนี้อยากให้ทุกคนน่ะพุ่งไปที่ประเด็นก่อนว่า มันคืออะไรเราทีนี้เราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยอย่างแม่เนี่ยแม่เป็นคนแบบไม่ได้แข็งแรงมากแม่ แม่ควรจะไปรับ เชื้อแบบ ไหนก็ควร จะไปเป็นเชื้อตายให้มันค่อยๆแบบให้มันค่อยๆแบบทำงานไป อาจจะไม่พุ่งขนาดนั้นแก็ฉีดเชื้อ เชื้อ ตาย อืมอืมต่พวกคุณแข็ง

หรือเปล่า เจ้ามือหวยอะไรซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมนางยังบริสุทธิ์อยู่นะฮะ ตอนนี้เขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมออกหมายจับ นางว่าอย่างนั้น ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานคุมประพฤติมีนบุรีระบุว่าจากกรณีศาลอาญามีนบุรีมีคำพิพากษาอ๋อกลัวแบบนั้น อืมอืม อืม ให้คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องแม่น้ำหนึ่ง ฐานประกาศชักชวน
บุคคลให้เล่นการพนันออนไลน์ อันนั้นก็คืออันเก่าหรือเปล่าแอง จี้ อันนี้คืออันเก่า อืมอัน เดิมนะแอง จี้ ค่ะ อันนี้ น่าจะเป็นอันเดิมตั้งแต่ โดน แล้วที่ที่ศาลออกหมายเรียกไปนี่ถูกไหมคะ อืมถูก ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยโดยฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยโดยในครั้งนั้นศาลพิพากษาจำคุกสามปีปรับ ห้าพัน บาทนะฮะจำเลยให้การรับสารภาพคงจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ให้รอลงอาญาหนึ่งปีให้ควบคุมความประพฤติรายงานตัวสี่ครั้งศาลสั่งห้ามจำเลยประกาศชัก
ชวนบุคคลอื่นไม่ว่าทางตนหรือทางอ้อมให้เล่นการพนันออนไลน์
เฉพาะออนไลน์หมายถึงถ้าสมมุติแม่น้ำหนึ่งไปอยู่ตามเพจออนไลน์ต่างเนี่ย
นางผิดนะฮะ หากฝ่าฝืนคำสั่งศาลจะเพิกถอนคำสั่งรอลงอาญา
และให้นำนักโทษจำคุกที่รอเนี่ยมาบังคับลงโทษต่อไป
ปรากฏอย่างไรก็ตามจากการสืบเสาะคุมพฤติกรรมเจ้าหน้าที่เพราะว่า
แม่น้ำหนึ่งมีพฤติกรรมชักชวนคนเล่นการพนันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมว่ะ
งวดที่ผ่านมา ใช่ ก็ที่นางจุดธูปใช่ไหม อ๋อตายสงสารนาง โอ้โห
ที่ถูกอะนะ นี่ไง งวดหน้าเนี่ยคือวันพรุ่งนี้เนี่ย
ที่หนึ่งเจ็ดห้าที่แบบดังทั้งประเทศอ๋อนางโดนคดีนี้ เอ้าก็จุดธูปมันผิดเหรอ คราวที่แล้วไง
เขาเหมือนว่า ชักชวน เออ ก็เป็นฝ่าฝืนไงก็ยังไม่ให้ก็เขาขอแล้วไงแม่
เหมือนไม่ให้ไม่ให้ ก็คือห้ามทั้งทางตรงและทางอ้อมอะแม่นึกออกปะ
แต่ไม่ใช่ออนไลน์นี่ อ้าวก็มันอยู่อยู่ไหนแล้วแม่
เขาไม่มีสถานีทีวีของตัวเองนี่เขาก็ต้องผ่านออนไลน์แม่ อืม
มันก็เฟซบุ๊กมันก็ออนไลน์ถ้ามุติจะเอาผิดได้จริงอะ
ซึ่ง ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยจึงถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของศาลอาญามีนบุรี
เลยมีคำสั่งออกหมายเรียกแม่น้ำหนึ่งมาไต่สวนถึงสาเหตุการฝ่าฝืนคำสั่งดังกล่าว ยี่สิบเก้า
กรกฎาคมนี้เก้าโมงเช้า สรุปก็คงไม่ได้มีแล้วล่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าลุ้นคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงคนก็รอลุ้นอยู่
โทษอะไรเนอะโทษแค่ไหน เพราะส่วนมากอะ
แม่น้ำหนึ่งเขาก็จะเขาก็จะจุดทูปก่อนหนึ่งวัน

คนรอทั้งประเทศเนี่ยโพลล่าสุดโพลล่าสุดเมื่อกี้
ดูข้างบนอะเนี่ย ลงเป็นรูปบอกว่าหนูยังไม่หมดศรัทธาต่อปู่
ถึงแม้หนูจะต้องเจออะไรก็ตามหนูขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
อ่า นี่ขอกำลังใจจากพ่อปู่พญานาคแต่ไม่รู้ว่าจะ นี่คุณแม่บอกวันนี้ตอน
จุดหรือเปล่า อืม อืม อ่า ก็มีคนรออยู่ดี ถ้าจุดนั้นก็จะจุดสักทุ่มสองทุ่ม
จบข่าวใส่ไข่เนี่ยนางก็จะหยุดจุดแล้วล่ะ จุดสองทุ่มพรุ่งนี้จุดสองทุ่ม
ข่าวที่มีประโยชน์ต่อสังคมเชิญรถเมย์ค่ะข่าวที่หนึ่งค่ะ
เรื่องของจิ้งจก น่ะเห็นไหมล่ะมีประโยชน์ต่อสังคม
ทำไมคะสกัดเลือดจิ้งจก ฆ่าเชื้อไวรัส ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทั้งหมดทั้งปวงคือจิ้งจกมันตกลงมาแล้วปรากฏพอมันตกลงมาพอเห็นอ้าวตายแล้วจิ้งจกมัน มีสาม หางนี่นะ มี กี่หาง ว้ายถ้าสองหางนี่คือเมตตามหานิยมสามหางนี่ มันคืออะไร น่ะ แต่คราวที่แล้วจิ้งจกอะ มานะ คราวที่แล้ว อะ เรารู้เยอะนะเนี่ย เห็นไหม เออ ผู้ สื่อข่าวเขารายงาน เห็นไหม มาไหมแม่ เออ คน ก็หากันนะ จิ้งจกอย่างนี้ขายที่ตัวละแพงๆนะ ไม่ใช่ เขาเอาไปทำไสยศาสตร์ อุ้ยสวยนะเธอ ไม่มัน

คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่ร้านน้องเอ๋ยเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
เลขที่นะคะ หนึ่งเก้าเก้าทับสามสี่ ถึง สามสิบห้า บ้านโอท็อปแพร่สักทองจังหวัดแพร่ค่ะ
หลังจากนายจักริดนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็นายโยธินอายุห้าสิบห้าปีพนักงานปรายศนีย์สูงเม่น
กำลังนั่งรับประทานอาหารในร้าน
หลังจากนั้นจิ้งจกก็ตกลงมาใส่หลังค่ะสร้างความแตกตื่นให้กับคนในร้าน
ทางด้านนายโยธินเปิดเผยบอกว่าขณะนั่งทานข้าวอยู่เนี่ย
ก็มีจิ้งจกตกลงมาใส่หลังค่ะ
จึงได้วิ่งไปไล่จับมาดูเขาต้องไปไล่จับมาดูนะพี่นะ
ทุกคนต่างตกใจเมื่อพบว่าเป็นจิ้งจกสีทองด้วย
แล้วก็มีสามหางทำให้คนที่อยู่ในร้านนั้นต่างเชื่อกันว่า
น่าจะมาให้โชคอย่างแน่นอนโดยส่วนตัวจะซื้อเลขอายุ
หรือเลขที่ร้านเพื่อลุ้นรางวัลในงวดที่จะถึงนี้ค่ะ

ก็เนี่ยเลขที่ร้านเขาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าทับสามสี่ขีด

ไม่มันเป็นเมตตามหานิยม อ่าสวย

ลองไปฟัง เสียงกันสักนิดนึงเขา ยังไงอุ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้หลุดแล้วแม่หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้แม่หลุดแล้ว ไปฟังเสียงเขาสักหน่อย
เราก็ จับ มา ที่จริง เอ่อ ยากที่จะเจออันนี้ตกมาให้
เห็น ตกมา ให้เห็นให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยหน้าต่อตา เขาตกมันตกลงมาเขายังยังไปตามไล่จับมันนะ
ถ้าเป็นเราตกลงมาเราวิ่งแล้ว ไม่ใช่แต่เราขำคนที่นั่งข้างๆ ฉันเก็บมาเลี้ยงนะเนี่ย จิ้งจกสองหางฉันเก็บมาเลี้ยง สวยเนาะ
เขาซื้อขายกันนะจิ้งจกสอง
จากมดดำเนี่ยเนาะอืมเธอ ไม่ นี่ ไม่ไหวไม่ไหว
เข้าไปในหูเลยไหม หูนะ ไม่เขาตกลง

มันไปอยู่บนหูไงน่ะ แปลกเนอะเขาบอกทัดหูแล้วมันก็นิ่งมันก็นิ่ง
ตากล้องบอกว่าถ้าไปทัดหูไว้มันจะไม่ดิ้น

คือไม่เอา เขาหน้าน้ำ

ทัดหูมันก็นิ่งจริงเนาะเพราะอะไร

ไม่แน่เนอะ นี่ โอ้ย
มันเป็นพวกตระกูลสัตว์เลือดเย็นไม่ใช่เหรอจิ้งจก

เออ เอออะ

ข่าวที่มีประโยชน์ต่อสังคมข่าวต่อไปคือ
นี้ค่ะเต่าเผือกกระดองด่าง
คุณผู้ชมค่ะเต่าเผือกกระดองด่าง

ไปที่บ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรีนะคะ

น้ำหนักประมาณ สามถึงห้า กิโลนะคะ

ตัวเลขสามแปดแปดปรากฏ
บนกระดองเต่าให้เห็นอย่างชัดเจน

แต่ฉันเห็นเป็นสามแปดศูนย์ว่ะแองจี้

ศูนย์ก็ศูนย์ไงแม่ไม่ได้อะไรอย่างไงศูนย์ไง

เหรอ ว่าครั้งที่แล้วอะ
อ๋อมันมีลายดำบนกระดอง

อันนี้คุณสมทวินนะคะกลิ่นขจรอายุห้าสิบสองปีเนอะ

เอ้ยไม่ใช่น้องก็คลาน เต่าตกลงมาตายนะ

เข้ามา ตกใจหมด บ้านเลขที่

เขามองเห็นเป็นสามแปดแปดนะคะ
วงกระดองเนี่ยเขาบอกว่ามันจะวนคล้ายๆเห็นไหมเป็นวงคล้ายๆแบบเหมือนอุ้ยเหมือนพระสมเด็จนะเขาบอกอย่างนี้นะเป็นจุดดำๆแต้มกลางวงมองเห็นตัวเลขนะคิดว่า
นั่นนั่นเขาดูกันใหญ่เลยแต่สีสวยเนอะ

เนี่ยสามแปดแปดสามแปดศูนย์
เนี่ยก็มีคนมาดูเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็มีคนโทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นโอกาส

อืมนี่น่าจะสวยนะมดดำดูสิ

เขามาเล่นกับแมวเขาคลานมาเล่นกับแมว
เบรกกันสักครู่เมื่อวานนี้มีข่าวพี่เบิร์ตนะฮะพี่เบิร์ตกับเชียงราย
เบิร์ตมาแล้วจ้ะเดี๋ยวกลับมาฮะ สักนิดหนึ่งก่อนไปไทยร่วมใจใช่ไหม
ใช่โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนะคะที่เรามีการถามกันมาว่าแล้วคนที่ถูกเลื่อนไปจะอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
บอกว่าจากแผนการกระจายวัคซีนเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
กรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงสุด
ได้รับนโยบายเร่งฉีดประชาชนให้ได้ทุกกลุ่มเดือนละ สองจุดห้า ล้านคนนะคะ
เพื่อให้บรรลุตามแผนกระจายวัคซีนระบบไทยร่วมใจก็เลยได้เปิด
ผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนเพิ่ม
จากระบบหมอพร้อมที่เปิดลงทะเบียนเฉพาะผู้สูงอายุ
และผู้ที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคค่ะ
เพื่อฉีดให้กับผู้ที่มีอายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้าปีเนี่ย
เพียงสองแสนโดสเท่านั้นจึงไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ตามแผนเดิม

แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดที่รุนแรงในขณะนี้
มาให้กรุงเทพมหานครเพื่อช่วยบริการฉีดให้กับผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป

ก็สามารถเดินทางมายังศูนย์ฉีดวัคซีนของระบบไทยร่วมใจทั้ง ยี่สิบห้า แห่งได้
สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค
เพื่อความปลอดภัยควรฉีดวัคซีนในโรงพยาบาล

เขามีอัปเดตขึ้นมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง

ถ้าสมมติดูแล้วเราฟังแล้วเนี่ย

อย่างที่เรารู้พี่เบิร์ตเขาซื้อที่ที่เชียงรายไว้นาน

ทุกทีเขาก็จะไปอยู่ในช่วงที่แบบว่าหน้าหนาว

ทำให้แบบชาวบ้านมีเงินมีทองเลยนะ

หลังจากที่พี่เบิร์ตเขากลับบ้านไล่อุดมศุกร์เนี่ย
ที่หมู่บ้านป่าจันทร์จังหวัดเชียงราย

โลกออนไลน์คือผู้ใหญ่บ้านป่าจันทร์เนี่ย

พยายามติดต่อพี่เบิร์ตเพื่อขอแจ้งคำสั่ง

ว่าพี่เบิร์ตจะต้องกักตัวนะหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ที่ให้เข้มงวดต่อผู้เดินทางมาจาก
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดคือกรุงเทพ
เพราะพี่เบิร์ตมาจากกรุงเทพถือเป็นพื้นที่สีแดง

ปรากฏผู้ใหญ่บ้านติดต่อพี่เบิร์ตไม่ได้ อืม
ล่าสุดพี่เบิร์ตเขาก็อัปเดตนะฮะ
ผ่าน เฟซบุ๊คของพี่เบิร์ตเขาก็โพสต์ภาพระบุว่า

เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะฮะ
ทั้งนี้ก็ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของจังหวัดแล้ว

แล้วก็ส่งเอกสารให้กับทางพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ไทม์ไลน์คืออยู่บ้านอย่างเดียวเลย
เพราะบ้านแกใหญ่มากบ้านแกใหญ่จริงนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของจังหวัดอย่างถูกต้อง
ใครจะเดินทางไปที่ใดก็สามารถตรวจสอบข้อกำหนดของจังหวัดได้นะครับ
ปรากฏว่าวันนี้นะครับนายสันนรงค์เปิดเผยว่าตามปกติแล้ว
พี่เบิร์ตเนี่ยจะมาในช่วงหน้าหน้าหนาว
หน้าหนาวคือธันวาคมของทุกปีเชียงรายจะหนาวถูกต้องไหมล่ะ
แต่ปีนี้เขามาล่าร้อนก็น่าจากสถานการณ์โควิดหนีโควิดหรือเปล่านะครับ
พี่เบิร์ตก็ใช่แหละถ้าเรามีบ้านต่างจังหวัดก็อาจจะไปถ้าไม่มีอะไรทำ
ซึ่งเดินทางมาที่อำเภอเวียงป่าเป้าในวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ในคณะของคุณเบิร์ตก็มีพี่นกน้อยนั่นแหละผู้จัดการส่วนตัวแล้วคนอื่นรวมสี่คน
แต่ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งเพราะต้องมีการรายงานตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบ
ดังนั้นตนจึงพยายามติดต่อคนในบ้านหลายครั้ง แต่ไม่มีการรับสาย
และบางครั้งก็กดสายทิ้งอย่างไรก็ตามทราบว่ามีการแจ้งเรื่องผ่านโซเชียลแล้ว
รวมทั้งไม่ได้เดินทางออกไปไหนคือพี่เบิร์ตเข้าไปถึงเขาก็จะไม่ออกไปไหนอะ
เขาจะอยู่ของเขาอย่างนั้นอยู่แล้วตนจึงฝากเอกสารกับคนงานเลยถือว่า
ได้ทำตามกระบวนการของอำเภอไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะณวันนี้
คือเอาจริงพี่เบิร์ตเขาก็ชอบอยู่ที่นู่นแล้วเขาก็ชอบ
เขามีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ย มันโล่งไงคุณไปอยู่อย่างนั้นอากาศมันสบายไง
จากเชียงรายรู้สึกไปอีกเป็นชั่วโมงนะ อ๋อออกไปที่บ้านเลยใช่ไหม
ถึงก็เป็นอาณาจักรพี่เขาเลยเนาะอืมนะคะ
มาอีกหนึ่งดาราอีกหนึ่งคนนะคะคุณธันวาสุริยะจักร
มันเครียดมาหลายอาทิตย์แล้วมันเครียด
ใช่ค่ะ เขาบอกเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ต้องปิดกิจการร้านขนมนะคะ
น้องธันวาก็บอกข้อความแบบคือไปโทรไปคุยเป็นให้กำลังใจว่าอย่างนี้เนาะ
ให้กับกับพนักงานนะคะระบุว่านะคะก็โทรหาน้องพนักงานที่ร้าน
ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบนี้ เหตุผลที่โทรให้กำลังใจ เพราะว่าเขาอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งพนักงานของเขาเอง
แล้วก็ผู้ประกอบการทุกคนว่าอย่างนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหากันหมด
ผมเองก็รู้สึกแย่นะที่ต้องปิดกิจการไปเนี่ยพนักงานในร้านก็ต้องหยุดงาน
ก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีรายได้นะคะค่าใช้จ่ายต่างก็ยังต้องจ่ายอยู่นะ
ค่าเช่าเอ้ยค่าอะไรเอ่ยเชื่อไหมมันทำงานอะ มันประ
ต้องยอมต้องยอมรับธันวาเสียภาษีมากกว่าพวกเรา
ต้อง เป็นคนลาวหนึ่งแล้วนะ สอง อืม ค่ะ
นางไปรับงานเป็นผีบ้าเลยอะแล้วเอาเงินมาโปะ
พูดไม่ยอมจากับใครเป็นตั้งหลายอาทิตย์อะ เพราะว่าแบบน้องๆที่อยู่ในร้านที่ทำเขาไม่อยากให้แบบหยุดไปอย่างนี้เหมือนกัน เพราะแต่แรกที่เขาแบกก็คือจุดประสงค์คือเขาไม่อยาก น้อง ไม่อยากทิ้งลูกน้อง
แต่ถึงเวลาก็จะต้องจริงเขาก็นั่นแหละ
จนไอ้กรีนบอกว่าไงรู้ไอ้กรีนส่งมาพี่มดพี่มดคุยกับมันบ่อยๆเนี่ยนะเดี๋ยวมันเป็นบ้าว่ะ
นี่ดูสิเนี่ยพี่ทักมันไปบ่อยหน่อยนะมันเหงามันจะได้ไม่บ้าว่ะ
แต่เอาจริงตอนนี้วิธีการพูดคุยกับเพื่อนหรือคนสนิทหรือญาติพี่น้อง
เป็นวิธีหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการตะลุยด่านหน้าเนอะ
ถ้าอยู่แต่คนเดียวแล้วคิดอยู่คนเดียวบางทีเนี่ยมันเหมือนมันยิ่งแบบดำดิ่งอะค่ะ
ต้องคุยกันอย่างน้อยไม่ได้ทางออกก็ยังได้ระบายออกนะมดดำ เนาะ อืม อื

เอ้า บอกให้กินเลิกซะแล้วเอายกให้ฉันก็จบแล้ว
เขาไม่เลิกเขาไม่ยอมโทรดูสิอ้าวไปพักกันสักแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาใส่ไข่กันต่อค่ะ
เธอทำอะไรน้องไม่ได้นะ
วันเจ๊มอยร้อยแปดเขามีประเด็นใหม่มาเล่าสู่กันฟัง
เดี๋ยวนะต้องเอากระดาษมาจดอีกหรือเปล่ามันเป็นตัวย่อเหรอ?
อย่าให้พี่พูดเลยดีกว่าไหม คุณผัดไทยอ่าน สักนิด สักนิด บอกใบ้เหรอ
อุ้ย อันไหนเล่าซิอะใครเอ่ยเนี่ยใครเอ่ย มามามาไม่เป็นไรนะ
แห่เดากันสนั่นนะคะใครเอ่ย

จอมจกหมื่นล้านทำตัวรวย แต่ฉกเงินคนอื่น
เออเขาไม่ได้เฉลยใช่ไหม เขาว่าอย่างนี้เนาะคะใครก็ไม่รู้เนาะ
วงการบันเทิงไทยก็มีเรื่องแซ่บๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะ
ในเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนาะก็มีประเด็นใหม่มาเล่าสู่กันฟังแหละว่าผู้จัดคนนี้เนาะ

ทำไมเราอ่านกันไม่ค่อยได้
ไม่อารมณ์รวมก็คือเขาบอกว่าผู้จัดคนนี้รวยมาก
แต่รวยแบบว่าไปจกใครมาหรือเปล่า
สามารถซื้อบ้านซื้ออะไรได้เลยแม่

จกคือว่าแบบก็คือเอาตรงก็ไปเอาเงินของคนอื่นมา

ถ้ามีอะไรมดดำแบบมดดำเอาตัวรอดได้
ตามเจ๊มอยร้อยแปดนั่นแหละคะแต่ข้อมูลทั้งหมดคุณแม่รู้คุณแม่ ไปหาคุณภาคภูมิแล้วกันหมดเวลาแล้วนะ

แต้วติดตามข่าวของแต้ว

วันนี้แต้วได้บอกไทม์ไลน์ทั้งหมด

ก็จะมีคำถามอะไร ตอนนี้ทัวร์ไปบ้านน้องแต้วอีกแล้วนะ

เพราะว่าก็จะรู้สึกว่าสิบสี่วันที่ผ่านมา แอปเพิ่งออกจากกักตัววัน
นี้ถูกต้องไหมใช่บุ๊กโกะก็เพิ่งออกจากกักตัววันนี้ถูกต้องไหม ก็คือเขาอยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน
ไปเจอพร้อมกันไงพี่คนก็อาจจะเอ้าแล้วทำไมสิบสี่วันนั้นไม่ได้อยู่การกัก
ตัวก็มีประเด็นกันต่างนานากันไปนะคะ โอเคฮะกลับไปไทยรัฐ
สุขภาพกันด้วย วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืม